ส่วนด้านหลังนี้โอ้โหผัวเมียมานั่งกินเหล้ากัน
เมาได้ที่ปั๊บทะเลาะกันสิคะ ครับ
แล้วพอทะเลาะกันก็มีการทำร้ายกัน
มีการขู่กันไปขู่กันมาเมียบอกนะถ้าเกิดว่าผัวเตะ
เดี๋ยวเอามีดแทงเลยผัวก็ประเคนเลยค่ะ
ประเคนแข้งใส่แล้วเมียเอามีดแทงจริงค่ะ ครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมระหว่างตอนที่เมียกำลังอธิบายเหตุการณ์เนี่ยนะ
นางสุพรรษาศรีวงแก้วอายุสี่สิบหกปี

ยังเมาอยู่เลยค่ะนี่ก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตำรวจ
ไหนไหนแทงซิแทงให้ดูซิ นี่ทำท่าให้กับตำรวจสภ.เมืองลพบุรีดู
หลังจากที่ตำรวจตามมาจับกลุ่มตัวเพราะว่าตัวเมียเนี่ย
ก็คือนางสุพรรษาเอามีดปลายแหลมที่ถืออยู่
คือเขาบอกว่าจริงมีดปลายแหลมยาวหกนิ้วนะแทงสามี
คือนายสุวรรณโสภาอายุสี่สิบสามปีฝั่งสามีนะโอ้ยคุณไส้จะออกมาอยู่แล้วอะค่ะ
แล้วปมการเกิดเหตุนี้มันมาจากอะไรทำไมอะ นางสุพรรณสาบอกแบบนี้
ก็ก่อนเกิดเหตุตั้งวงกินเหล้ากันกับผัวเพราะว่ามันเป็นวันหยุดไงไม่ได้ไปขายผักที่ตลาดนัด
เมากินกันไปเมาได้ที่ทะเลาะกันค่ะลงไม้ลงมือตบตีกันอันนี้วงเล่ายังให้ให้ดูให้เจ้าหน้าที่ดูเลย
ทีนี้ชาวบ้านเขาได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงที่แบบเออดูอีลุงตุงนังกันอยู่ดูทะเลาะกันอยู่
จังหวะนั้นน่ะตัวนางสุพรรณสาบอกว่า
ฝั่งผัวน่ะขู่มาก่อนไงเดี๋ยวเตะเลย

พอได้ฟังแบบนี้ผัวกระโดดเตะเมียค่ะ
เมียก็คว้ามีดแทงสวนไปหนึ่งแผล
จนผัวไส้ทะลักแล้วก็วิ่งไปบ้านแม่ที่อยู่แถวนั้น
จะขอความช่วยเหลือให้รีบนำตัว
ส่งโรงพยาบาลพระนารายมหาราชค่ะ
ท้ากันไปท้ากันมา

ตำรวจก็คุมตัวนางสุพรรณสาส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดี
โดนเรื่องทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับอันตรายสาหัสนะคะ